คือทำเฟซสร้างเฟซขึ้นมาโดยที่แบบไม่เห็นหน้าไม่มีรูปอะไรนะครับ ครับ
ขึ้นมาแล้วเขาก็เล่ารายละเอียดว่า เขาเก็บเป็นคนที่ที่เก็บเงินได้นะ
ผมคือผู้เสียหายใช่ไหมผมก็ได้ตอบไปว่าใช่ครับผมเป็นผู้เสียหายจริงๆ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาก็ได้พูดมาว่าเขาเป็นคนที่เก็บเงินได้แล้วผมก็ได้ถามเขากลับไปว่า
ทำไมตอนที่พี่เก็บได้ทำไมพี่ไม่คืนผมตั้งแต่ตอนนั้น
ทั้งทั้งที่ผมถามแล้วรอบนึง ครับแล้วแฟนผมถามอีกรอบนึง
แต่เขากลับปฏิเสธแต่พี่กลับปฏิเสธผมว่าพี่ไม่ได้เก็บไป
เขาบอกว่าใช่หนูปฏิเสธตอนนั้นเพราะว่าหนูก็เดือดร้อนเหมือนกันอ่า
ผมก็เลยถามกลับไปกลับไปอีกว่าพี่คิดว่าผมไม่เดือดร้อนเหรอครับ
เพราะว่าตอนนี้ครูลูกผมไม่สบายนะพี่ผมเดือดร้อนจริง
แล้วเงินผมก็ไม่มีเลยคือก้อนสุดท้ายจริงๆ
ถ้าผมไม่เดือดร้อนจริงๆผมไม่ออกมาตามมาตามมาตามหาแบบนี้หรอกครับพี่
ใช่ใช่คือเขาบอกพูดทำนองว่าเขาไม่มาขอเจอได้ไหม
หนูขอเป็นโอนเงินมาแทนได้ไหมเพื่อที่ว่าหนูยังเรียนอยู่
แม่หนูไม่สบาย แต่ส่วนตัวผมอะผมก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาความเขาตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้ว
ผมแค่ออกมาตามหาเงินผมคืนเพราะผมลำบากจริงๆผมก็ตกงาน
แฟนก็ไม่ได้ทำงานแล้วผมต้องเลี้ยงลูกสองคน ทำงาน
ตอนนี้ผมไม่มีงานทำผมก็ต้องออกมาเรียกมามามาถามเรื่องเงินคืน
ผมก็ถามว่าผมขอแค่เงินคืนแค่นั้นแหละผมไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
แต่ผมแค่อยากรู้ว่าทำไมไม่คืนผมตั้งแต่ตอนนั้นแค่นั้นเองครับ
เขาก็เลยว่าหนูขอไม่ขอมาเจอได้ไหมเพราะว่าหนูยังเรียนอยู่แม่หนูก็ไม่สบาย
อันนี้เขาก็พูดออกมาเหตุผลของเขาเป็นอย่างนั้นนะครับ
ไม่ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรแล้วครับ ส่วนตัวผมนะครับไม่ได้
เพราะว่าผมก็คิดว่าเขาก็น่าจะลำบากเหมือนกันส่วนตัวผม
ผมคิดว่าเขาก็น่าจะลำบากเพราะว่าเอาเงินผมไป
เพราะว่าถ้าผมไปเอาความเขาเขาก็ทำให้เขายิ่งลำบากไปใหญ่อะไรอย่าง
ส่วนตัวผมก็ลำบากมากพอแล้วยังไปทำให้เขาลำบากอีก
ผมก็ไม่สบายใจส่วนตัวผมนะถ้าผมไปทำอย่างนั้นนะครับ
มาถอนแจ้งความให้เขาดีกว่านะครับ
เพื่อที่ว่าแบบเขาจะได้แบบ ทำอาชีพหรือว่าทำอะไรต่อไปได้ครับ
ถ้าไปทำเอาผิดเขาจริงๆเลยผมก็ไม่สบายใจจริงๆครับ
ส่วนตัวเขาเขาก็โอนเงินคืนมาเท่าที่ผมเท่าที่เงินผมหายไปแล้ว ครับ ได้คืนครบแล้วนะครับ ได้คืนครบนะฮะ